แต่ว่าตอนนี้มันต้องเดินต่อแล้วอะ

คือเราด้วยความที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัว

ยังแบบไปไหนขับรถนั่งกินข้าวยังคิดอยู่ไหมครับ?

หนูใช้คำว่าหนูหนูขอตัดดีกว่า
มันไม่มีทางที่จะดีขึ้นเร็วหรอกแต่ว่าตอนนี้คือมันมันต้องไป
หน้าแล้วค่ะ ต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องเดินต่อแล้วอะ ยังมีร้องไห้

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยคำถามเนี่ย มัน มันมัน

ดีกว่า แต่ก็ยังมีแบบเสียน้ำตาอยู่บ้าง อืม เนี่ยแหละเราตอบคำถามนี้แล้ว ย้ อนย้อน
ย้อนไปช่วงที่เกิดเรื่องใหม่ๆความรู้สึกมันแบบ
แต่ถามว่าตอนนี้สภาพจิตใจ
ยังไงก็อย่างที่บอกว่ามันต้องไปข้างหน้าแล้ว
หรือเปล่าอะคะ ถ้าเกิดหนูเคยเห็นมาก่อนพี่
คงตัดใจได้ง่ายหนูคงไม่ต้องมานั่งเสียใจแล้วก็แบบ
ไม่ต้องมันคงเข้มแข็งเร็วขึ้นมันคง

ขออนุญาตถามที่หลายๆคนโยงไปถึง
อืมเห็นแล้วค่ะแต่ว่าหนูคิดว่าในส่ว

ที่จะแบบพูดถึงหรือว่าไป

คือยังไงพ่อแม่ก็คือผู้ใหญ่ค่ะหนูคิดว่าหนู
เป็นเด็กไม่ควรออก แล้วก็คือยังไงหนูก็ยัง
พ่อและแม่แล้วก็พี่ชาย
แต่มันค่อนข้างเหมือนเขาจะ ดึงมาถึงเราอะไร เยอะพอสมควร

ไม่จริงเลยอะค่ะพี่แล้วหนูคิดว่ามันข่าวมันเละเทะไปไกลแล้วอะค่ะ
กลับมานี่กลับมาหาหนูนี่ ตอนที่เราอ่านมัน ตอนที่เราเห็น
ก็แรงค่ะก็ตกใจ มันดู

มันเป็นเราเป็นแบบนี้เลยเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า

ค่ะ แยกแยะได้แล้วก็คนคนเก่งขึ้นหนูเชื่อว่าคนจะเข้าใจว่าอะไรจริงไม่จริง

ไม่เป็นไรค่ะก็ความจริงเป็นอะไรเราก็รู้อยู่
กับเรื่องมือที่สามค่ะ

ครั้งแล้วว่าไม่พูดถึง อืมไม่ไม่ เออ

เป็นเป็นเรื่องของหนูกับพี่ตามดีกว่า อืม

ให้เขาเออมาคุยอะไรอย่างเงี้ย

แล้วกันให้เป็นความสมัครใจของเขาแล้วกันเพราะว่า

เพราะว่าอย่างที่เห็นไม่ใช่แค่เราเพื่อนเรา
พี่ๆเพื่อนๆและคนรอบข้าง
แม้แต่คนที่เขาให้กำลังใจเราอะค่ะ

แล้วหนูก็เห็นด้วยกับตรงนั้นที่ทุกคนส่ง

อยากจะอธิบายจริงๆ ถ้ามันมีโอกาสได้คุยกันก็ยินดี ผิดหวังในตัว
อืมหนูว่าเรื่องแบบเนี้ยมันมันมันคาดไม่ถึงอะค่ะคือ คนเราอะมันมันหนูคิดว่าคนเราทุกคนนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่หนูหรือว่าใครมันมันมันสามารถเปลี่ยนได้

อืมให้มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะแต่ถามว่าโกรธเกลียดไหมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดก็ยังยินดีเสมอถ้า

อืมอย่างทางฝั่งทางดังเองเขาเหมือนมีแนวโน้มว่าอาจจะบวชอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จริงป่ะคะ?

ก็จะกังวลว่าแบบตอนที่ตอนที่
เคยค่ะเคยเคยแล้วก็ยินดีแล้วก็

เหตุผลไหมคะว่าตอนนั้นอยากจะบวชอีกรอบเพราะอะไรยังไง เอาเหตุผลตอนนั้นเหรอเหมือนเหมือนแบบเขาเคยพูดให้ฟังว่าเออเมื่อก่อนที่จะมีครอบครัวเนี่ยก็อยากจะบวชอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยอืมตอน นั้นนะ ตอนนี้ไม่รู้ค่ะ ถือว่าความรักครั้งนี้ อืม อืม แต่ตอนนี้ก็ ไม่รู้
ถ้าถามหญิงมันก็เจ็บสุดในชีวิตแล้วอะค่ะ เพราะว่าเหมือนเราค่อนข้างแบบมั่นใจแล้วเราก็คิดว่า
กลัวค่ะอย่างที่หญิงบอกว่าความรักมันคือสิ่งที่สวยงาม
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูให้มันแบบ
แน่ๆชัดๆจริง ๆ ก็คือจิตใจคนอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าใครมีไม่ไม่ได้
ช่วงระหว่างที่คบกันมันเกิดข้อผิดพลาดตรงไหน

เกิดขึ้นได้ระหว่างเรา ก็จริงๆ
ระหว่างทางค่ะ ความสัมพันธ์ของคนสองคนนะพี่มันไม่มีมันไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
มันก็ไม่มีใครผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างมันอย่างละห้าสิบห้าสิบอย่างที่หนูเคยบอกไปค่ะหนู

มาถึงตรงเนี้ยค่ะ เออมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับ อืมแล้วก็เอาเป็นว่าครั้งหน้าเราก็จะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้น
ทั้งหนูเองและพี่ตา ต้องเข้มแข็งค่ะอย่างที่บอกว่า
อย่างที่ออกรายการไปครั้งที่ แล้วอะ แล้ว คือเรา กลับไปแล้วเราเห็นแม่อย่างเงี้ย แบบแม่ โทรมา อย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ากลับไปดูตัวเองรู้โอ้โหไม่ได้เลยจริงๆขนาดเรากลับไปดูตัวเองตอนนั้นแล้วเรายังรู้สึกว่าราชาโดนโจมตี และเป็น ห่วงไหมกดสด พร้อมกัน
โหมันสภาพมันแย่มากค่ะแล้วคือแม่เราอะจะขนาดไหน แล้วเรามีกันอยู่แค่สองคนเพราะว่าคุณพ่อก็เสียไปแล้ว
ฉะนั้นหนูก็ต้องเป็นเสาหลักให้แม่หนูหนูหนูหนู

จะนานไม่ได้อะค่ะเพราะคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือแม่เรา อย่างตอนนี้พี่ตาม

ห่วงหรือว่าอยากจะยังไงไหมครับ?
ก็คือส่วนนี้คือเอาจริงๆเรื่องที่โดนโจมตี
หนูไม่สามารถจะแบบ ไปออกความคิดเห็นได้ค่ะ
เพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง มีความคิดของตัวเอง
ไม่สามารถห้ามใครได้ อืมเอาเป็นว่าหนูหนูไม่ออกความคิดเห็น อย่างเรื่องที่แบบ ภาพยนตร์หรือ
ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็งที่สุด
จะมาออกไหมอะไรเงี้ยเอาไงดีแกอะไรเงี้ย
ก็บอกว่าถ้าเกิดยังไม่เข้มแข็งอย่าออกมา
แต่ว่าหนูมีแค่สองช้อยที่หนูต้องเลือกก็คือ
หนึ่งหนูนั่งเสียใจอยู่ที่บ้าน แล้วไม่ได้อะไรขึ้นมา อืม
กับสองหนูออกมาทำงาน
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูมีแม่ที่ต้องดูแล
สู้หนูออกมาทำงานหาเงินแล้วก็ดูแลแม่ดีกว่าไหม
น่าจะดีกว่า แล้วก็ต้องเข้มแข็งขึ้น
เราก็เลยเลือกว่าโอเควันนี้เราจะมาแล้วเราก็จะเข้มแข็งขึ้น
แล้วเราก็บอกพี่ๆว่าอย่าทำแรงนะ มีสัญญากับตัวเองนะคะ
จะไม่ร้องไห้อีกแล้ว
ยายามดีกว่าค่ะ ไม่อยากใช้คำว่าสัญญา

ใช้คำว่าพยายามกับตัวเองว่าต่อจากนี้เราต้องเข้มแข็งมาก
ขอบคุณกำลังใจส่วนไหนบ้างไหมครับเพราะว่าท่วมท้นเหมือนกันเนาะ
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจค่ะ
คือจริงหญิงไปอ่านหมดแล้วบางครั้งเราก็ไม่ได้มีสติ
บางครั้งสติเราก็แบบหายไปแต่ว่าทุกกำลังใจที่ให้เข้ามา
อย่างนี้อย่างนี้คือเราอ่านแล้วเราก็ได้สติมากขึ้น
ขอบคุณมากจริงค่ะที่แบบให้กำลังใจกันเยอะมาก
หนูอ่านหนูเห็นแล้วก็มันทำให้หนูมีพลังมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ